คุณผู้ชมแล้วก็คุณอรัชพรไปที่หมู่บ้านนี้ที่บางขุนเทียน
มีเรื่องถ้าไม่มีเรื่องไม่ไปนะครับ
คือแล้วดูแล้วเนี่ยไม่ใช่เรื่องแรก
แล้วดูแล้วก็ไม่ใช่เรื่องสุดท้ายแน่
เพราะว่าลูกบ้านเนี่ยครับเขาเข้าไปทวงถามนิติบุคคลของหมู่บ้าน
เรื่องเกี่ยวกับการใช้งบประมาณอะไรแบบนี้

ชื่อสีเหลืองเอางี้ล่ะชื่อสีเหลืองในลูกบ้าน
มานั่งรออยู่แล้วมาร้องเรียนเรื่องการใช้งบประมาณ
นะครับชื่อสีแดงสองคนเดินเข้ามาเนี่ย

ดูท่าทางไม่ค่อยดีแล้วพี่ธีรชัยที่นั่งอยู่เก้าอี้ไม้

แต่บอกได้เลยว่าจากนี้ชุนละมุนฮะ
นี่ จังหวะตบมือถือนี่แหละครับเป็นตัวจุดชนวนฮะ

ผู้ชายสองคนที่เดินเข้ามาเสื้อยืดสีขาวกับสีแดง

ส่วนผู้ชายสองคนที่นั่งอยู่ก่อนแล้วคือลูกบ้าน
นี่ครับคุณผู้ชมครับโอ้โห
เมื่อกี้เมื่อกี้ดูใครเปิดก่อนอะ
คุณอลงกรค่ะคือคือจังหวะที่อลงกรอะ
ตบมือถือธีรชัยธีรชัยก็เลยยันขาไปทีนึงเท่านั้นแหละ
อ่าจากนั้นก็เป็นการจับคู่วางมวยกันครับ
คุณผู้ชมครับในนิติบุคคลนะฮะ
นี่แหละฮะระหว่างนั้นเนี่ยก็ยกโทรศัพท์มือถือขึ้นนะ
เดี๋ยวมันมีคลิปสั้นคลิปสั้นที่ลูกบ้านเนี่ยถ่ายเอาไว้ได้นะครับ
ลองลองฟังอีกทีฮะ ดูนะครับ ท่าน ถ้าถ่ายรูป ไปเลย
ที่ให้ดูอีกทีเพราะอยากให้ดูจังหวะนี้แหละ
จังหวะที่ฟิลมันขาดเพราะมือไปปัดมือถือนี่แหละ

หลังจากเหตุการณ์ชุลมุนครับนิติบุคคลก็
โอ้โหคล้ายจะตบหรือปัดเนี่ยนะฮะใบหน้าของลูกบ้านไปด้วย

คู่ของ ลูกบ้านเสื้อลายก็ต่อยกับนิติเสื้อแดงนะครับ

แล้วจู่ผู้ชายเสื้อดำฮะผู้ชายเสื้อดำนี่นี่
ผู้จัดการนิติบุคคลนะครับเดินออกมาจากห้อง

โอ้โหตรงเข้ามาจับตัวลูกบ้านเลย

มันอยู่มุมล่างของกล้องวงจรปิด
แต่ที่ชัดคือคู่เสื้อขาวนะฮะซึ่งฝ่ายนิติบุคคลเนี่ย
ยกเก้าอี้ฟาดด้วยเรามีเรามีภาพนี่นี่
เรามีทั้งภาพเคลื่อนไหวภาพนิ่งให้คุณผู้ชมได้ดู
ส่วนลูกบ้านเสื้อขาวเนี่ยไม่มีอาวุธอะไรนะครับ
ถอดเข็มขัดมา ฟาดไปฟาด อุ๊ย
ฟาดเข้าหน้าผากนะ โอ้โหเข็มขัดฟาดเข้าหน้าผากมัน ฟาดก็ฟาดทุกที่เลย
ธรรมดาที่ไหนนะมันเจ็บนะ ต่อยกันนานประมาณสักสองนาทีได้ครับคู่กรณีทั้งหมดก็แยกย้ายกันถ้าจะเหนื่อยแหละเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้ Return Part หนึ่งนะครับนำมาโพสต์
ข้อความบอกว่าฝากสำนักงานเขตบางขุนเทียนและตำรวจ
รับเรื่องแล้วให้ความยุติธรรมด้วย
ในเหตุการณ์ทำร้ายร่างกายลูกบ้านเงินส่วนกลาง หายหลายล้าน

ลูกบ้านจะขอตรวจสอบแต่นิติบุคคลไม่ยอม
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีครับตรวจสอบเหตุการณ์นี้นะฮะ
ไปเจอกับทั้งสองฝ่ายเลยดีเราจะได้ฟังทั้งสองฝ่าย

ลูกบ้านเนี่ยคือพี่ชาคริสตติวิวัฒน์วรวุฒินะฮะ
อายุหกสิบแปดปีแล้วหรือลุงชิวลุงชิวเสื้อขาวไง
เสื้อขาวในคลิปอันนี้ใส่เสื้อออกน้ำเงินม่วงแล้ว
เล่าบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อสองปีที่แล้วนะ
มีนาคมสองพันหกสิบสองโน่น
วันนั้นจะเข้าไปขอหลักฐานคลิปวงจรปิดของหมู่บ้าน
เนื่องจากช่วงเช้าลุงชิวถูกหนึ่งในกรรมการหมู่บ้าน

คือจริงมีเรื่องกันมาก่อน
มีเรื่องจากประเด็นเรื่องการขอตรวจสอบ

แต่พอเข้าไปในสำนักงานปั๊บไปเจอกับกรรมการหมู่บ้านสองคน

ทำนองว่ามีปัญหาอะไร
แล้วก็ไล่ให้ลุงชิวออกไปคุณผู้ชมก็เห็นไปแล้วนะครับ
นายอลงกรตอนนั้นที่ใส่เสื้อสีแดงเดินเข้ามาปัดโทรศัพท์เพื่อนของลุงชิว

ลุงชิวมองว่าเฮ้ยทำแบบนี้ไม่ดีไม่ถูกต้องนะครับ

ส่วนปมขัดแย้งเนี่ยน่าจะเกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมปีนู้นแหละครับ

คือการประชุมหมู่บ้านเนี่ยลุงชิวเขาคัดค้านยกมือประท้วงเลย
ผมไม่เห็นด้วยผมขอให้หยุดการประชุมเดี๋ยวนี้นะ
เพราะว่าสมาชิกยังมาไม่ครบลุงชิวว่างั้น
แล้วก็มองว่ามีหลายเรื่องที่นิติบุคคลของหมู่บ้านเนี่ย
ปกปิดข้อมูลส่อว่าทุจริตที่ผ่านมาเนี่ย
คำชี้แจงก็ยังไม่เคยมีอ้าวลองฟังลุงชิวหน่อยฮะ หนึ่งในสามคนที่วิ่งมาในวันที่ยี่สิบสี่เขามาทำร้ายผม ตอนนั้นไปขอคลิปนั่งนั่งอยู่แล้วยังไงครับวันนี้ ผมก็นั่งอยู่คือเข้าไปในในนิติก็ก็พูดกันเสมียนดีๆบอกว่าเออผมขอมาขอดูคลิปหน่อยเช้า
ถูกไหมผมก็ต้องตีไปขอความเป็นธรรมหน่อยครับว่า
น่าจะมีหน่วยงานที่เกี่ยวกับนิติ
ที่มาสามารถตรวจสอบยังไม่ชี้แจงอะไรทั้งสิ้น
ตรวจสอบอะไรไม่ได้ผมเป็นคนหนึ่งในกรรมการวันที่

ก็อ้างนู่นอ้างนี่ไงว่าคุณไม่มีคุณสมบัติ
ผมบอกผมไม่ผมผมไม่ต้องคุณสมบัติแล้ว

รายรับรายจ่ายคุณจ่ายกันยังไง

มาฟังนิติบุคคลของหมู่บ้านเขาบ้าง
คนที่อยู่ในคลิปเมื่อสองปีนั้นเลย
ภัยบูลกับอลงกรพี่สองคนนี้เขาชี้แจง

วันนั้นยอมรับว่าโมโหที่อีกฝ่ายเนี่ย
ชอบเข้ามาป่วนมีงานของหมู่บ้านเมื่อไหร่
ชอบเข้ามาป่วนนะครับแล้วก็ปัดโทรศัพท์เขาจริงนั่นแหละ

ที่ผ่านมาครับอีกฝ่ายชอบกล่าวหาทางนิติบุคคลของหมู่บ้านว่าทุจริตไม่โปร่ง
ใสใช้งบประมาณของหมู่บ้านนะฮะคือยืนยันว่าไอ้การใช้งบประมาณเนี่ยนะครับทุกอย่างในหมู่บ้านเนี่ยนะครับมีลูกบ้านมีคณะกรรมการตรวจสอบหลายชั้นโอถ้าโกงเขาบอกติดคุกไปแล้วนะครับ
แต่เรื่องทั้งหมดเนี่ยนะฮะมีการกล่าวหาก็ลอยไม่มีหลักฐาน
ที่ผ่านมาลูกบ้านหลายบ้านก็ไม่เห็นเคยมีปัญหาก็มี
แต่ คุณลุงชาคิดลุงชิวเนี่ยกับเพื่อนนี่แหละที่มีปัญหา

จะเรียกรถอาสาเอาออกซิ

ไม่ต้องมายุ่งกับกูไม่ต้องมากูผมกลัวมันตายไงมันเป็นโรคหัวใจ
เรามองว่ามันมีจุดมีเหตุ เพราะว่าก่อนหน้านี้มีการเราประชุมใหญ่ก็มีการโห่ฮา
พยายามที่จะเขาเรียกว่าปั่นป่วนเรามันก็มีความสืบเนื่องมา
เขาคิดไปเองเขามโนไปคือเขามโนอย่างเดียวเลย
ที่เขาทำเนี่ยมโนคิดเองเขาไปพูดในศาลก็ไม่มีหลักฐาน
ศาลบอกไม่มีหลักฐานแล้วคุณไปพูดอย่างนี้คุณก็โดนคดีอะสิ

อีกฝ่ายหนึ่งเขาบอกว่ามันไม่คืบหน้าเพราะว่า คิดเอง ไม่มีหลักฐาน
คิดไปเองครับยืนยันว่ายืนยันครับ
นอกจากนี้กรรมการหมู่บ้านยังเอาหลักฐานมาให้ทีมข่าวดูด้วย
บอกหลังจากทะเลาะกันแล้วนะลุงชิวก็คงยังไปป่วนทางพนักงานของนิติบุคคลของหมู่บ้านมาโดยตลอด
มีภาพนี่ฮะมีภาพเป็นภาพของลุงชิวที่ชูนิ้วกลางให้กับพนักงานนิติของหมู่บ้านนะครับนิติบุคคลของหมู่บ้านนะครับ
ที่ผมนำเรียนไปตอนต้นนะครับว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องแรกและคงไม่ใช่เรื่องสุดท้าย
เพราะว่าคดีทะเลาะวิวาสเนี่ยลุงชิวฟ้องร้องพนักงานนิติไปแล้วเรื่องทำร้ายร่างกาย
ซึ่งสารก็ตัดสินไปแล้วคือตอนนี้นิติบุคคลของหมู่บ้านเนี่ยก็ฟ้องกลับลุงชิวเหมือนกัน
เดี๋ยวสารท่านจะตัดสินเดือนหน้านี้ครับ